ตั้งแต่มาทำธุรกิจเครื่องรางของเขานะคะ

ก่อนหน้านี้หกแปดทะเบียนรถถูกกันทั้งนั้นเลย

แล้วก็ล่าสุดเลยคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าชายคนนี้
โดนผีหลอกในปีเดียวกันที่เดียวกัน
ที่โรงแรมที่จังหวัดกำแพงเพชร

ยังไงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้

เลขรถเลขรถที่เพิ่งถอยมา

แฟนเพลงซื้อกันถูกกันกระจุยกระจาย

ถ้าผมใบ้ไปถูกเนี่ยผมมีคนมาถูตัวผมเอาทองมาปิดไม่เอานะ

สี่มาสี่มา เอาเอามาจากไหน

โดนสองรอบแล้วที่นี่ซ้ำสองรอบเลย สี่ศูนย์ห้า
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะแต่ดูคุณ แจ๊กกะลีนเชื่อไปแล้วค่ะ ใช่
ดิฉันจดแล้วนะคะเออนะคะต้องรอลุ้นเนาะ ใช้วิจารณญาณนะคะ